คุณชาลีเล่าให้ฟังบอกเอาละมาถึง
ต้องปรับ ฮวงจุ้ย ก็เลยสืบหาจนรู้ว่าอ๋อครูสุชาติเคยทำไว้ ไฮไลท์ละ ครับ
แต่ท่านเสียไปแล้ว ก็เลยให้อาจารย์หน่อย มาช่วยปรับฮวงจุ้ยให้หน่อย ครับ ครับ
คือใจผมอย่างนี้ ผมผมเนี่ยอยู่กับเฮียตลอดก็จะคุยกันว่า
ผมอยากได้อย่างอย่างที่แยกห้วยขวาง

ผมไม่รู้ว่าข้างในมีครัวกายแก้ว ผมก็นึกว่าเป็นพระพิฆเนศ
แต่ผมเห็นคนไปไหว้ตลอดผมไม่เคยเข้าไปในศาลแล้วไม่เคยลงไปไหว้
เราก็เลยไม่เห็นว่าด้านในมีมีองค์ไหนอะไรยังไงบ้าง ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่สายมู แล้วผมก็เห็นว่าคนเนี่ยเดินตลาดตรงนั้น ครับ
เรามีพลาซ่าเราอยากหยิบบรรยากาศนั้นเพราะที่ห้วยขวางเนี่ยรถจอดยากมาก
แต่ถ้ามาที่โรงแรมเราที่จอดสะดวกสบาย

คนไทยคนต่างชาติอยากให้มาอย่างนั้นเลย ตรงลานกลาง
สมัยใหม่นี้ผมคิดไม่ทันอันนี้อายุมันน้อยไปหน่อยก็เลยคิดถึงสมัยก่อน
อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ที่บอกกับอาจารย์หน่อยเหรอ ใช่
ว่าถ้าปรับฮวงจุ้ยแล้วอยากให้มันคึกคักอย่างนั้น ใช่
อาจารย์หน่อยเลยบอกเอางี้เดี๋ยวจัดการเองแต่ว่าขอเช่าพื้นที่กันแล้วกัน อ่า
เดือนละสองแสน ปีปีนึงก็สองล้าน ครับ สองล้านสี่
ปีแต่จ่ายรายปีนะไม่ได้จ่ายทีเดียว ยี่สิบ ปีนะครับ
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้ผมก็
ผมกับคุณชาญก็ไม่รู้หรอกครูไก่แก้วเป็นยังไง
เราก็นึกว่าคงจะเป็นพระเป็นอะไรอย่างนี้ไม่ได้คิดอย่างนี้
อาจารย์อาจารย์หน่อยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าที่เช่าพื้นที่เนี่ย
ก็ตั้งครูกายแก้ว จะนำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้ง
แต่หน้าตาเป็นไงผมไม่รู้จัก ก็ไม่ได้ พูดกัน สูงใหญ่ขนาดไหนก็ ไม่ได้บอก
ก็บอกว่าคุณไปทำให้ดีแล้วกัน นะทำให้ที่นี่มีชื่อเสียง อ่า
ทำให้คนมาไหว้บูชาเหมือนเหมือนที่สารพระพรมเอลวันอะไรต่อแล้วเอาเลย
เขาก็คุยกันว่าเขาทำได้ และต้องจ่ายค่าเช่าให้เราด้วย
เดือนละสองแสน อ้าวนี่เห็นไหมอ่ามันก็ถือว่าเราก็เออวิธีทางคิดทางเทคนิคธุรกิจ
เราก็ถือว่า โอ้โหเรา win-win เลยอย่างเงี้ย win-win เลย
ครับ คุณจะขายดอกไม้ธูปเทียนได้เท่าไหร่เรื่องของคุณ อ่า อ่า
ผมก็คิดว่าเขาเนี่ยรายรายจ่ายสองแสนต่อเดือนเนี่ย
ค่าลูกน้องลูกจ้างอาจจะเดือนละสามแสนเนี่ย
เขาต้องมีคนมาไหว้เยอะเขาถึงจะอยู่ได้
เมื่อมีคนมาไหว้เยอะผมก็ช่วยลูกค้าของผมที่เป็นผู้เช่า
ร้านค้าอีกสามร้อยกว่าร้านที่อยู่ตรงนั้น
ผมก็ช่วยได้อีก สามสี่ร้อย ครอบครัว
ก็จะมีชีวิตที่ฟื้นหลังจากล่มสลายตอนสมัยคุณไพโรจน์
ผมคิดแค่นั้นเอง ถ้าเขากล้าเช่าผมขนาดนี้
แปลว่าเขาต้องพาคนมาที่โรงแรมผมได้เยอะ

ครับอันนี้เรียนด้วยความสัตย์จริง แล้วติดสะพานลอย สะพานลอย
ผมเรียนด้วยความเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ถ้าผมเคยเห็นครูกายแก้วมาก่อนหน้าให้ผมตายเลย โอ้โห

ผมเนี่ยชื่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตั้งครูกายแก้วก็ได้ยินจากปากอาจารย์หน่อย

เป็นยังไงตอนนั้นรู้หรือยังรู้หรือยังว่านั่นคือที่จะมาตั้งโรงแรมเรา
นี่มันก็ตั้งไดโนเสาร์ไอ้ไดโนเสาร์มันก็น่ากลัวนะ
เออมันก็ป่าป่าเอามาตั้งก็มาตั้ง
พอเห็นข่าวนี้แล้วบอกเอ้านี่รถนี่จะมาโรงแรมแล้วนี่
ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่มันอัศจรรย์นะ
เรื่องอย่างเงี้ยเสียเงินค่าปรับ ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทโทษมีแค่นั้น
เรื่องจราจร อ่า อ่า ใช่ กีดขวางการ จราจรแต่ข่าวที่ดังออกไปเนี่ย
ผมว่าใช้เงินสักหลายสิบล้านกว่าจะดังอย่างนี้ อ๋อแล้วคุณไม่คุณชาญว่าไงไม่
ผมมองคุณชายกับผมมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ตอนนั้นพี่อยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ด้วย กันครับครับ อยู่กับคุณชาญ อ๋อไม่ได้ว่าโทรไปหาอาจารย์หน่อย
อาจารย์เอาอะไรเนี่ยรูปปั้นอะไรทำไมน่ากลัวเหลือเกินคนโวยวายกันใหญ่
ไม่ใช่ ไม่เราว่าไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว พอไม่ใช่เรื่องปกติเนี่ย
ผมกับคุณชาญก็บอกชาลีเฮียว่าไม่ปกติแล้วว่ะ ไม่ปกติในทำนองที่
เป็นบวกล่ะ ชื่อเสียงโรงแรมอะ ไม่ ธรรมดา ใช่ ครูกายแก้วทำให้ คนคนรู้จัก
โดยไม่ต้องไปไปโปรโมท ไม่ต้องไป โฆษณา อืม ก็ใช้เงินขนาด ไหนล่ะ ใช่ บางคนบอกเฮ้ยมีการจัด พี อาร์ ไหม
ผมบอกคุณว่าถ้าค่า พี อาร์ เท่าไหร่ถึงจะได้ขนาดนี้ สื่อทุกช่องมาทำข่าวอย่างเงี้ย อ่า
อันนี้วันบวงสวง สิบสาม สิงหา ครับ นี่วันบวงสรวงก็ฝนตกหนัก
แล้วตอนที่มาถึงมาถึงแล้วเนี่ยแล้วพี่
ไม่ได้กลัวแต่มีความรู้สึกว่าดุดุดุเออผมใช้คำพูดผิด อันนี้

ตรงนั้นไม่ได้สนใจแต่มองที่หน้าเนี่ยเหมือนท่านดุ
แต่พอเขามาถึงวันที่เก้าใช่ไหมครับ
วันที่สิบเขาก็มีการเบิกเนตรที่ติดตาสีแดงเข้าไป อ่า

พอวันที่สิบสามจัดงานบวงสวงผมเป็นผู้จัดการดูแล ครับ
พอบวงสรวงเสร็จเนี่ยผมว่าใบหน้าท่านยิ้มแย้มแจ่มใส
ผมอยากให้สื่อลองไปดูครับ เดี๋ยวขอ
อันนี้ก็ดูแล้วหน้าตาเนี่ยท่านใจดี

ปัญหาที่มีทั้งหมดที่โรงแรมมีอยู่เนี่ย

เรื่องอะไรต่างนี่ไหว้ไปถึง
เรื่องคุณไพโรธด้วย ขอให้ไปดนจิตดนใจคุณไพโรธเนี่ยคิดได้
ความรับผิดชอบชั่วดีถูกผิดจะได้รู้แล้วก็มาคุยกัน
อะไรก็ตามมาช่วยกันทำให้โรงแรมเนี่ยฟื้นตัวกลับมาในมุมที่ดี
แล้วดีจริงไหมนักท่องเที่ยว ดีขึ้นฮะตั้งแต่คุย
เรามีความรู้สึกที่ดีตั้งแต่เริ่มคุยกับอาจารย์หน่อย
ว่าจะจะทำแบบเนี้ย ลูกค้าดีขึ้นดีขึ้นจากจาก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นไป แปด เก้า

คือตั้งแต่เริ่มคุยว่าจะว่าอาจารย์หน่อยจะเช่าพื้นที่
ก่อนสามเดือนที่อาจารย์ที่ครูกายแก้วจะมานะค่อยๆดีขึ้นมาเป็นลำดับ
วันที่เก้าเนี่ยโรงแรมเกือบเต็ม แล้วหลังจากนั้นก็เต็มมาตลอดเหรอ

สิงคโปร์อะไรฮ่องกงอะไรที่บอกเนี่ยมาเต็มเลย ครับแต่คนที่ไปไหว้นะ นิดเดียวนะที่เป็นต่างชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย
อันนี้คือมุมมุมความเชื่อที่ว่า เชื่อว่าครูกายแก้ว

เคยสืบหาที่มาไหมวันที่เขาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นอสุรเทพ
ต้อง บูชายันด้วยของสด
ผมเคยนั่งคุยกับอาจารย์หน่อย คุยกันทั้งคืน เออเคยถาม
มาไว้มาจากไหนยังไง คุยกันอาจารย์หน่อยก็บอกว่าพี่จริงๆแล้วครูกายแก้วก็เหมือนกับจิตวิญญาณทั่วไป
คือถ้าพี่ไปไหว้พระแล้วขอให้รวยเนี่ยใน
ในหลักพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ได้ อืม
พุทธศาสนาเนี่ยคือสมถะละวาง
ความรวยเนี่ยไม่ทำให้ไปสู่ธรรมะเพราะคุณต้องจน
แต่ถ้าพี่มาสายเนี่ยมันเป็นสายของความร่ำรวย
จิตวิญญาณด้านนี้จะไม่ได้สนใจว่าวิธีการที่มาจะถูกหรือผิดใช้ได้หรือไม่ได้
อันนี้เราพูดถึงทั่วไปหมดเลยนะ เช่น คุณไปคุณไปทำไม่ไม่ไม่ดีกับกับจอมปลวกไปปัสสาวะ อ่า
แล้วอวัยวะเพศบวมเอาอีกคนนึงเอาผ้าไปผูกไหว้เนี่ย
พอเขาก็โดนบันดาลให้คุณโชคดีได้ หรือให้โดนบันดาลให้คุณโชคร้ายได้ อ่า
อยู่ที่จิตใจของคุณเนี่ยจะไปศรัทธาหรือไปลบหลู่เขา เขาเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์
แต่ทีนี้เนี่ยความเมตตาหรือไม่เมตตานี่ก็แล้วแต่คน เป็นปัจเจกของใครของมัน ครับ
ทีนี้ครูไก่แก้วเนี่ยเขาบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็มีพระทุดงไปเห็น
ไปศึกษานั่งสมาธิแล้วก็เจอครูกายแก้วเนี่ยเป็นนกกระเวก นั่งสมาธิจนฌานญาณแข็งแกร่ง
ก็แปลงร่างเป็นมนุษย์แต่ยังเหลืออนุสัยอยู่คือยังเป็นนก ก็กินพืชกินผลไม้ไม่กินเนื้อสัตว์
แล้วยังเหลือปีกอยู่ อ่า ในนิมิตก็เลยเป็นรูปปั้นก็เลยปั้นออกมาอย่างเงี้ย
แล้วสืบทอดจากพระธุดงค์มาอาจารย์ถวิลมาถึง อาจารย์สุชาติจนกระทั่งมาถึง อาจารย์หน่อย
อันนี้อาจารย์หน่อยเล่าให้ฟัง แต่อาจารย์หน่อยมีไหมแบบอะไรนะ ใช่
เป็นเคยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกัมพูชา
บอกก็ไม่รู้เขาพูดกันเป็นไม่เป็นก็ไม่รู้รู้ได้ยังไง
อายุตอนนั้นกับตรงนี้ก็ต้องไปค้นคว้าทางประวัติศาสตร์
มีก็มีไม่มีก็คือไม่มี แต่เท่าที่อาจารย์หน่อยเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็คือเริ่มจากพระทุดงเท่านั้น ไม่ได้มีไปถึง ใช่
ไม่มีไม่รู้ อดีตการของกัมพูชากษัตริย์กัมพูชาอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้ หรือจะมีก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าเราไม่ ไม่รู้
เราไม่ได้ติดขัดไม่ได้ติดใจตรงนั้น เราเชื่อ แต่อาจารย์หน่อยรู้อย่างเดียวว่าศักดิ์สิทธิ์
บอกพี่ไม่เชื่อพี่ลองขอด้วย เออเคยไหมพี่พี่ชาลีว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม
ผมว่าศักดิ์สิทธิ์ อ้าวนี่นี่นี่เอาสองสององค์กรนี้เลย ขอหรือยัง
คืออะไรฮะ ผมยกหูไปทีเดียวท่านท่านท่านท่านบอกท่านไม่ติดใจละ
กรที่เขาบอกเขาติดใจ เขาติดใจแล้วมีหนังสือมา
เป็นตัวแทนของชาวพุทธ เขาบอกโอ้โหเอามาตั้งได้ยังไงน่ากลัวเหลือเกิน ใช่ ครับ
แล้วตั้งงานใหญ่โตคนขับรถผ่านไปผ่านมา แล้วเกิดชาวต่างชาติเขาเข้าใจผิดอะ ครับ
ว่าคนไทยกราบไห้บูชาอะไรเนี่ยรูปปั้นดูน่ากลัวเหลือเกิน
พอเราพูดว่านี่ไม่ใช่เรื่องศาสนาพุทธผมก็ถามอาจารย์หน่อยไง
ผมบอกอาจารย์หน่อยนี่มันผิดหลักพุทธศาสนาป่ะ
บอกพี่นี่หลักพุทธศาสนาที่ไหน นี่มันเป็นเรื่องศาสนา ส่วนตัวเป็นความ เชื่อส่วนตัว
เป็นเชื่อความเชื่อส่วนตัว เหมือนกับไหว้ไหว้กงไหว้บรรพบุรุษ
บรรพชนพิธีตุดจีนหรือว่าไหว้ผี
ไหว้เจ้าตามป่าตามเขาก็ว่ากันไป นี่มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม